พร้อมส่งเมโส ให้พิมพ์คำว่า พร้อมส่งกี่หลอ
แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ตัวเองนะคะใครอยากรวย โอ้ยมีปัญ
หาหนี้สินปัญหาชีวิต สม
วดรถไม่ทันอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มาค่ะ แค่โพสต์ว่าขายได้ ขายไม่ได้แม่ทีมช่วยขาย ขายไม่ได้จริงๆ ซื้อคืนค่ะ วันนี้เป็นต้นไปดาราจะเริ่มลงกันทั้งประเทศนะคะ
แต่ถ้าเราไปหยิบสิ่งของที่ผิดขึ้นมาเนี่ย นะฮะ
หยิบสิ่งของที่ผิดขึ้นมาโชว์เนี่ยนะครับมันก็คงจะผิดด้วย
เพราะเราไปโชว์เราเป็นเน็ตไอดอล
คนก็จะบอกว่าเขาซื้อของเนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเชื่อในดาราคนนี้
ใช้แล้วดีเอาตัวเองมาเป็นตัวแบบ
ใช้อันนี้แล้วดีหน้าขาวอะไรอย่างนี้อย่างนี้
เนี่ยนะถ้าเป็นของดี
ถ้าเป็นของดีของถูกต้องนะครับ
ใช้แล้วดีคนใช้ตามก็ดีก็ได้รับผลดี
แต่ถ้าเป็นของไม่ดีของไม่ถูกต้อง

ไปมีแรงมีผดมีผื่นเนี่ยอย่างนี้แหละ

เราก็ต้องดูว่าของที่เราจะทำนั้นมันถูกหรือเปล่า
ใครเผลอเอายาเสพติดขึ้นมาโชว์แล้วบอกว่าดีอย่างนี้

เราจำเป็นต้องรู้ไหมเราสมควรต้องรู้ไหมนะครับ

และสำคัญที่สุดคือเรารับประโยชน์หรือเปล่า

เวลามีค่าตรงค่าตัวเราจะต้องมีการไปทำสัญญงสัญญากันนะ
มีธนงทนายติดตามกันไปเนี่ยนั่นแหละ

ต้องเป็นคนดูแลว่าของที่เราจะทำนั้นเนี่ย มันถูกไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ครั้งสองครั้งที่ผ่านมาที่เราคุยเรื่องนี้กันนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้อาจจะไม่ไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่เท่าไหร่ตอนที่เป็นข่าวในสื่อกระแสหลักแต่ในโซเชียลมีเดียปัน
เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตามล้างตามเช็ดตามล่ากันเนี่ยนะคะมานาน
แล้วสุดท้ายตำรวจก็เข้ามาแล้วก็จัดการ
รอบล่าสุดน่าจะเป็นรอบที่ชัดเจนที่สุดนะคะ

ตอนที่ ยังนั่งอยู่ในรายการยัง

เอาเงินคืนมาไม่เอาสินค้าไม่เปลี่ยนของ

คือกลัวกันมากนะคะเพราะว่าจำนวนเงินหมุนเวียนเนี่ย
เยอะมากแล้วก็แต่ละคนที่เป็นผู้เสียหาย
เพราะว่ารักษณะมันเป็นโครงข่ายลงมานะคะ
คนที่เป็นหัวหัวของแต่ละกลุ่ม
ที่เขาเรียกกันว่าแม่เรียกกันว่าแม่เนี่ยนะคะ
คือแบกรับต้นทุนที่จะต้องจ่ายให้กับลูกทีมเนี่ย
เยอะมากน้อยแตกต่างกันไป
บางคนอายุน้อยมากต้องรับภาระหลายสิบล้านนะคะ

แต่ว่าก็ไม่มีที่จะจ่ายเขาเหมือนกัน
วันนี้พอข่าวคืบหน้ามาขนาดนี้
มันก็ขยายวงแล้วก็มีผลไปถึง

หรือเรียกว่ารีวิวดิฉันไม่แน่ใจว่าควรใช้คำไหนนะคะ
ที่ตำรวจพูดว่าก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบ

บางท่านก็ออกมาก็เหมือนกับติง

เขาต้องมีส่วนรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยหรือ

ความถูกต้องของสินค้านั้น
ในขณะที่บางท่านก็ออกมาขอโทษ
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

นักแสดงนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง

วันนี้เราจะลองเล่าเรื่องนี้กันอีกครั้งว่า

คือทั้งหมดหรือยังที่ถามหาตัวกัน

แล้วรู้เรื่องไหมว่าดารานักร้องนักแสดงเนี่ย
ที่เขาเอาภาพไปโชว์ใน

ท่านแรกทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ

คุณธินกรรัตนภัยบูลยังเด็กมากเลยค่ะคุณผู้ชม

คุณวันวิสาถนอมสินสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

มาแบบวางใจได้เลยใช่ไหม
คืออันนี้คือสิ่งที่ต้องการจะเห็นมาหลายเดือนแล้วเหรอคะทนาย

ที่ยังไม่หมดคือตัวคนหรืออะไรคะ?

ขยักแรกก็คือดารานักแสดงที่ไปรีวิวให้เขา
แล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมทรัพย์สินของผู้ต้องหาทั้งหมดอยู่ที่ไหน

ใช่ครับเอามาเฉลี่ยคืนผู้เสียหายทั้งหมดเพราะว่า
เขาบอกว่ามีประมาณสี่แสนกว่าคน

หมุนเวียนเป็นพันล้านยึดได้แค่สิบเก้าล้านเอง
แล้วคนที่เราต้องการได้ตัวอยากได้ทั้งหมด
ยังถ้าไม่รวมกลุ่มของคนที่รีวิวสินค้า

คนที่ฝากทรัพย์สินเอาไว้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ได้แก่ตัวขบวนการร่วมกันช่อกง
แต่ยังขาดคนที่รับฝากเงินเขาไว้

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีค้างคาใจอะไรใช่ไหมคะ
ว่าคนที่เป็นแม่กันเนี่ย
นี่ครบทุกแม่ยังคะที่ที่ตำรวจจับได้

ประมาณ หกเจ็ด เดือนค่ะ

สิบแปด อ๋อ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน

ที่ตำรวจจับล่าสุดแปดคนนี้
คือคนที่เรารู้จักทั้งหมดหรือเปล่าคะ

ก็รู้จักเกือบทั้งหมดค่ะ
ดูเขาเป็นเด็กมากเลยนะคุณติ๊ก เขา

ใช่ค่ะน้องเพิ่งอายุสิบแปดเอง

น้องก็ไปตามเรื่องที่กองปราบด้วยกันอย่างนี้ค่ะ

อันนี้ตื่นกล้องหรือเปล่าเรา
เมื่อกี้เมื่อกี้มีข้อมูลเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่ขายมาประมาณครึ่งปีกว่าใช่ไหมคะ

สิงหาจนถึงตอนที่พอเริ่มมีปัญหากัน
ตอนนั้นทำเงินไปได้เท่าไหร่คะ

รายได้หลักหมื่นต่อเดือนเหรอลูกหรือทั้งหมด
ถ้าต่อเดือนก็เป็นหลักพันค่ะ อ่า
แต่ว่ากำไรตอนนั้นคือที่ลงทุนไปล่าสุดคือหลักหมื่นต้นๆค่ะ
แล้วเอาจากไหนมาลงขอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใช้หมุนเอาเอง
ก็ช่วงแรก ๆ ก็จะมีขอแม่ค่ะ แล้วก็หลังๆ เริ่มหมุนเองค่ะอืม
แล้วแม่รู้ไหมว่ากอนตี้ขอมาทำอะไรเอาเงินไปทำอะไร รู้ค่ะ

ตอนแรกคุณแม่เขาก็ยังไม่ว่าอะไรค่ะเพราะว่าเห็นว่ายังขายได้
จนมีสินค้าผิดกฎหมายแล้วคุณแม่เขาก็บอกว่ามันจะตามเงินได้ไหม

ตอนที่ตอนที่ทำตอนที่เริ่มทำเนี่ยตอนนั้น อะไรทำให้ตัดสินใจว่า

ก็มีพวกดาราแล้วก็ป้ายโฆษณาทั่ว จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีในกรุงเทพเพราะว่ามากรุงเทพบ่อยอะค่ะ อ๋อ

อะไรทำให้ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราลองไปขายอันนี้บ้างดีกว่า
แต่กอนตี้ทำไมถึงเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยลองขายดีกว่าว่ะทำไมอะคะ
ก็เห็นว่าสินค้าดังแล้วก็มีป้ายบิลบอร์ดอะไรเงี้ยแล้วก็มีดาราเขารีวิว อื
เราก็เลยคิดว่า สินค้ามันน่าจะมีมาตรฐานเราก็เลยเลือกที่จะลงทุนขายของในจุดนี้ค่ะ

ช่วงแรกก็ขายดีนะคะ แต่ว่า พอสินค้ามีปัญหาเรื่อง ออ ยอสวมอย่างเงี้ย อืม
เราก็ไม่สามารถขายได้แล้วค่ะ
มีของอยู่ที่บ้านเยอะไหมที่ยังขายไม่ได้ตอนนี้ค่ะ สต็อกไว้เยอะไหมคะ
ก้อนค่ะสบู่เมโสแต่ว่าแม่ทีมเขาเรียกคือเอาของคืนไปแล้ว
เขาบอกว่าหลังจากเอาของคืนไปแล้วอีกสี่สิบห้าวันจะคืนเงินให้
แต่ว่าพอครบแล้วก็ยังไม่ได้คืนค่ะก็เลยมาแจ้งความ
ติ๊กค่ะ จริงติ๊กก็ไม่ได้โดนเยอะเนาะ
ถ้าสมมุติเทียบกับเพื่อนคนอื่นนี่แบบเป็นสิบล้านหลายสิบล้าน

ติ๊กค่ะตั้งแต่ตอนนั้นที่มาออกจนกระทั่งถึงตอนนี้
คนที่เราอยากเจอหน้าว่าหนีไปหรือยังอยู่ครบไหม
ก็ถ้าไล่ตั้งแต่ระดับแม่ทีมขึ้นไปตอนนี้ก็ยังอยู่ครบค่ะ
แล้วที่เป็นข่าวล่าสุดนี้นี่คือแปดคนที่สำคัญที่สุดของบริษัทเลยหรือเปล่าคะ
ที่จะเป็นคนบำเนินการทุกอย่างบัญชาการทุกอย่างจัดการทุกอย่างใช่ป่ะ
หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ
เพราะอย่างมีบางคนออกมาหนูก็ยังไม่รู้จักก็มีบางคน
คนที่เรารู้จักแล้วเราอยากได้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
แต่พอเขาออกมาก็ยังยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเงินกับทรัพย์สินของเขาที่เขาเคยไลฟ์สด
เนี่ยค่ะไปอยู่ที่ไหนเหมือนที่พี่ทนายบอกอะค่ะ
เอาจริงตอนนี้คนลำบากไม่สนใจแล้วนะว่าได้ใครบ้าง
แต่ทรัพย์สินเอามาเพราะมันต้องขายแล้วเอาเงินมาคืนใช่ไหม
ใช่ เพราะคนเขาเดือดร้อนกันเยอะมากเลย ครับ ใช่
แล้วตอนที่เราตามตอนที่เราตามข่าวกันเนี่ยนะคะ
คือเราตามพอจะเจอบ้างไหมว่าทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถเป็นกระเป๋าเป็น ทุกอย่างของเขาเนี่ย
มันไปไหนบ้างเรา หากันเจอบ้างไหมคะ อย่าง

กระเป๋าแบรนด์เนมมาเคยเจอในออฟฟิศของเขา
เคยมีอันไหนไหมที่มันจะบอกเราได้ว่านี่ไงเขาเอาไปขายในไอจีนี้เฮ้ยเขาเอาไปขายฝากร้านนี้
นี่ไงเขาเอาไปผ่านทางเฟซบุ๊กนี้มีไหม มีให้เห็นไหมอืม
อันนี้หนูก็ไม่เคยเห็นนะคะพวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ที่ว่าเขาเอาไปขายแต่เคยเห็นแต่เขาโพสต์
แต่ว่า ก็เคยจะได้ยินแต่ว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมาตามเพจนะคะที่ว่าเขากลัวปปงแล้วก็รถเขาเอาไปขาย
เคยได้ยินมาแค่นั้นพวกหนูก็กังวลว่าเออเขาเอาไปขายอย่างนี้จะตามคืนมาได้ไหมจะได้เงินคืนไหม
แล้วก็ที่อยากรู้คือว่าเวลาที่เขาโพสต์อะค่ะพี่เงินเขาไลฟ์สดเอามากองก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยากรู้ว่าตอนนี้เงินจุดนั้นนะคะจบพวกนั้นไปอยู่ที่ไหน

คือน้องเนี่ยเขาเป็นผู้ใกล้ชิดเลยเขาบอกว่าน่าจะมีประมาณสี่แสนคน

หน้าเฟซเขาเคยมีโพสต์ว่ามีตัวแทนประมาณสี่แสนคนค่ะ

เยอะนะคะพี่ตัวแทนสายหนึ่งอะ
อันนี้หมายถึงทุกสินค้ารวมกันใช่ไหมสี่ แสนเนี่ย ใช่ ครับ
คือสินค้าทุกรูปแบบทุกชื่อยี่ห้อที่ผลิตในนามบริษัทนี้
ผลิตในนามเขาใช่ไหมสี่แสนเนี่ย

แล้วถ้าสมมุติคนที่มาจ้างเขาผลิตน่ะอันนี้ต้อง
อันนี้บวกเข้าไปอีกไหมหรืออยู่ในสี่แสนนี่แหละ

ไอ้จ้างผลิตนี่หนูว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่า
มีตัวแทนทั่วประเทศตอนนี้สี่แสนคน
เราเชื่อไหม

เพราะถ้าอย่างสายหนึ่งก็น่าจะประมาณ

ก็ ถ้าแน่ๆก็น่าจะประมาณแสนสองแสนคนนะคะ กว่า

ทีนี้เนี่ยกอมปี้เนี่ยนะคะอธิบายให้ฟังบอกว่า
คือเขาเขาอายุน้อยนะคะคือก็อยากจะถามว่าเอ๊ะ
คือคนที่ผ่าแล้วน่าจะซื้อใช้แทนที่น่าจะซื้อไปขายมันแปลก
เพราะอายุยังน้อยอยู่ด้วยยังหาเงินเองไม่ได้
เพราะฉะนั้นการจะไปขอคุณแม่นี่คือใจต้องถึงมากนะใช่ไหม

ส่วนหนึ่งของเขาก็คือดูเห็นมีป้ายเยอะใช่ไหมคะ
เห็นมีคนดัง

ติ๊กเคยเล่าให้ฟังเหมือนติ๊กก็มีส่วนเหมือนกันในการตัดสินใจเข้ามา

เพราะจริงเราเรียนมาจริงเราไปทำงานอื่นก็ได้ใช่ไหม

สำหรับคนที่จะมาขายสินค้าบริษัทเขาว่า
คนดังจับของคนดังโพสต์คนดังรีวิวเนี่ย

ที่เราดูสื่อโฆษณาทั่วไปทั้งทีวีหรือในเพจ
ในกรณีที่มีดาราไปถือสินค้าเนี่ย

คนรับรีวิวคนรับถือของถ่ายรูปเนี่ยต้อง

อันนี้ในตัวหนูนะคะหนูคิดว่าถ้าเขารับงานเนี่ย
เขาก็ต้องเลือกงานที่มันปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เขาต้องมีผู้จัดการดาราคอย
สแกนงานให้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม

แล้วก็ทีนี้ดารา
ที่ถือนะก็คือแบบว่าส่วนมากก็คือแบบดังมีชื่อเสียงทั้งนั้น
เหมือนที่เราเห็นกันตามภาพตอนนี้ค่ะ
ใช่มันก็ยิ่งทำให้ดูน่าเชื่อถือ
แล้วอย่างคลิปมีคลิปหนึ่งที่ทางเฟิร์นเขาพูดว่า
ดาราลงทั้งประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทั้งคนซื้อแล้วก็คนที่อยากมาเป็นตัวแทนจำหน่าย
แบบอยากใช้ของเขาอยากลงทุนกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือบริษัทก็เอาเหล่านักแสดงไปเคลมด้วยแหละใช่ไหมคะ

ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ย มันมีมันมีกฎหมายชัดเจนไหม ครับ
ทนายรณรงค์ว่าเขารีวิวเขาโพสต์เขาโฆษณาเขาถือ ยังไม่เคยมี
ยังไม่เคยมีกฎหมายบอกว่าไม่ผิดนะ

แต่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีการดำเนินคดีอย่างจริงจัง
อย่างเรื่องของความผิดฐานช่อกงประชาชนเนี่ย

ไม่ตัวการร่วมก็เป็นผู้สนับสนุน

ฉันลองแทนใจทางนักแสดงดู
เขาไม่ได้ตั้งใจจะจะร่วมหรอกอะ

ก็ธุรกิจก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยไงครับ
เพราะว่าอย่างน้องมาซื้ออย่างประชาชนทั่วไป

ไม่รู้หรอกว่าสินค้าของคุณเนี่ยยังไงแต่เขาเห็นคุณถือเนี่ยมันน่าจะออยถูกต้องน่าจะไม่มีปัญหา

คุณเป็นคนโฆษณาให้เขามาเห็นสินค้า
ไม่เห็นสินค้าไม่มีการซื้อไม่มีการซื้อไม่มีการถูกหลอก
แต่ว่ามันเป็นเอาอย่างนี้นะคะ
คือดิฉันก็เห็นมีนักแสดงบางท่านให้สัมภาษณ์บอกว่าคือ

มันเช็คยังไงมันเช็คยากไหมมันเช็คง่ายเหรอ
ถ้าไม่เช็คแล้วมีคนถูกหลอก

จะปฏิเสธความไม่รับผิดชอบไม่ได้
มันคือการนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้ว
ต่อให้เจตนาไม่ได้ตั้งใจก็ตามใช่ไหม

แต่อย่างหนึ่งก็คือสินค้ามันไม่มีออย.

ตกลงแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย

พอตกลงกันเสร็จแล้วเขาก็ทำตามที่ตกลงกันไว้

ฉันไม่ทราบว่ามีลักษณะไหนบ้างที่เข้าข่ายว่าผิดสักครู่ค่ะ

ที่น่าจะบอกเราได้ว่าตกลงผิดหรือไม่ผิดที่
คนดังต่างมาร่วมรีวิวร่วมโพสต์ภาพนะคะ

แล้วก็ยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
พลตำรวจเอกดรวีรชัยทรงเมตตาค่ะ

รองค่ะคือจริงแล้วความเสียหายมันเยอะมาก
ผู้เสียหายเยอะมากแล้วก็สินค้าเยอะมาก

แต่ประเด็นตอนนี้ที่มันพุ่งขึ้นมาคือว่า
ตกลงนักแสดงนักร้องผิดด้วยไหมคะท่าน
ครับขึ้นอยู่กับพฤติเหตุและพฤติการของแต่ละคนนะครับ

แล้วก็เกี่ยวข้องแค่ไหนแสดงแค่ไหนนะครับ
ในส่วนนี้คงจะต้องตอบเป็นรายบุคคล

สำหรับบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องคงจะต้องเรียกมาสอบสวนปากคำทั้งหมดทั้งห้าสิบหกรายครับ

บางรายก็อาจจะเป็นพยานบางรายก็อาจจะเป็นผู้ต้องหาครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของแต่ละคนครับ
ท่านค่ะดิฉันลองถามคร่าวพอเป็นหลักการให้คนตามข่าวเข้าใจนะคะ
การมีภาพไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือภาพนิ่งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
จะผิดหรือไม่ผิดหรือผิดมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจับหรือไม่จับสินค้าด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ประเด็นเลยครับจับหรือไม่จับสินค้าเนี่ยเป็นประเด็นที่น้อยมาก
ประเด็นก็คือว่ามีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่า
มีส่วนร่วมในการโฆษณาที่เกินความจริงหรือเปล่า
มีส่วนร่วมในการที่ โฆษณาสรรพคุณคุณประโยชน์ของสินค้า โดยไม่รับอนุญาตหรือเปล่า
มีส่วนร่วมในการนำสินค้าที่ไม่มีอย.หรือว่าเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายมาโฆษณาให้ประชาชนหลงเชื่อ แล้วก็บริโภคตามหรือเปล่า

ถ้าเอาแค่นี้นี่ถือว่ามีส่วนร่วมทั้งหมดแล้วนะคะ
ถ้าเข้าองค์ประกอบข้อหนึ่งข้อใดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ข้อเดียวก็มีความผิดแล้วแต่ว่าคนละมาตราเท่านั้นเองครับ
ผู้ใดโฆษณาเครื่องสำอาง ในข้อความที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมเป็นส่วนรวม
ก็มีความผิดตามมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่ง
พรบเครื่องสำอางนะครับก็มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำปรับ
แต่ถ้าเป็นอาหารนะครับต้องเช่นโฆษณาหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรเนี่ยนะครับ
ก็คืออ้างสรรพคุณของอาหารหรือว่าของยานั้นเนี่ยหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยเกินจริงเนี่ยหรือว่าไม่ถูกต้อง
บางคนบอกว่าโอ้ยยาเนี่ยนะครับกินวันละเม็ดเนี่ยนะครับแล้วโหหน้าใสสวยรูปร่างกระชับ
ผิวสวยเล็บสวยตาสวยอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ย
มันซึ่งมันมันเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือเปล่านะครับ
ซึ่งตรงนี้ในความเป็นจริงแล้วถ้ายานั้นลองไปกินแล้ว
หรือทางการแพทย์วิเคราะห์แล้วว่าไม่สามารถเป็นไปได้อย่างที่ว่าเนี่ย
อันนี้ก็มีความผิดเลยครับต้องโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ ท่านคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามท่านเนี่ยคือถ้าถ้าฟังจากท่านวิราชัยนะคะ
คือเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยอย่างน้อยมีหนึ่งองค์ประกอบที่เข้าความผิดแล้ว
ฉันลองแต่ดูนะคะแต่มันเป็นเรื่องของธุรกิจอะค่ะ
คือเขามาเป็นแพ็คเกจว่าคุณทำอย่างนี้นะ
ใช้คำพูดแบบนี้นะคือลักษณะแบบนี้มันเป็นการรับงานทางธุรกิจนะคะท่าน
ความรับผิดรับชอบคือคนที่โฆษณาให้เขาต้องรับผิดชอบด้วยเหรอคะ?
ครับคืออย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามีคน เรามีอาชีพ
รับขนถ่าย กระเป๋าเดินทาง หรือครับรับส่งสินค้า ค่ะ
แต่มีคนเนี่ยเขาเอาให้เราเนี่ยจ้างเราส่งยาบ้า ถามว่าผิดไหมครับ ถ้ารู้อยู่แล้วว่าอันนี้มันเป็นของ

หมายความว่าคือโทษเนี่ยคงไม่ได้รุนแรงใช่ไหมคะเพราะว่าโดยพฤติการแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะร่วมด้วยไม่ได้รับรู้ตั้งแต่ต้นว่าจะเข้ารักษณะหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ
คือความผิดก็จะไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้มากอะไรใช่ไหมคะ
คำว่าเจตนาเนี่ยเขาไม่ได้ถือคำพูดเป็นหลักว่าเจตนาหรือไม่เจตนา
เขาดูถึงเรื่องกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาพฤติเหตุและพฤติผลเอ่อพฤติเหตุเหตุ
พฤติเหตุและก็พฤติกรรม เพราะฉะนั้นเขาดูว่าตามหลักวิญญูชนจะต้องรู้ไหม
ตามหลักวิญญูชนแล้วเขาพึงจะปฏิบัติอย่างไร
อันนี้ถ้าผิดตามหลักนั้น ก็ถือว่าไม่ได้ใช้หลักที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วครับ
ถ้าคร่าวนะคะคือรับงานมาเอาล่ะไม่คงไม่ได้มีการตรวจสอบ
เพราะดูแล้วก็มีออยนี่แต่คงไม่ได้ตรวจสอบลึกซึ้งไปว่าออยอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
แล้วก็ทำตามข้อธุรกิจว่าต้องโพสต์ภาพแบบไหนพูดแบบไหนใช้ข้อความแบบไหน
แล้ว แล้วเขาก็ทำกันเขาก็ทำกันมันก็เป็นหลักปฏิบัติของคนที่รับรีวิวรับโพสต์เนี่ยค่ะท่าน
ลักษณะโทษจะเป็นแบบไหนคะ
โทษก็ขึ้นอยู่ว่าข้อที่จริงเป็นแบบไหนครับ
และข้อที่จริงโฆษณาเกินจริงก็ผิด โฆษณาเท็จก็ผิด

ผู้ที่รับแบบโฆษณาก็บอกว่ามีอาชีพรับแบบโฆษณา
แต่ไปโฆษณาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถามว่าผิดไหมครับ
ก็ผิดเหมือนกัน เพราะว่าในสิ่งที่ไปโฆษณาเนี่ย
มันเป็นข้อกฎหมายว่าห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ค่ะ
ในกรณีนี้ก็เหมือนกันครับในเรื่องข้อกฎหมายเขาบอกว่า
ห้ามโฆษณาข้อความอันเป็นเท็จหรือ เกินความจริง ค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องสำอางก็จำคุกไม่เกินหนึ่งปี
แต่ถ้าบอกเป็นอาหาร การโฆษณาถึงสรรพคุณคุณภาพของอาหาร
เป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความเชื่อถือ
หรือหลงเชื่อเนี่ย ก็ต้องมีความผิดโทษจำคุกไม่เกินสามปี
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพฤติการที่แสดงออกนั้นเป็นอย่างไร
การที่จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายและไม่ต้องรับโทษนั้น
กฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้ว่าไม่รู้กฎหมายแล้วเป็นการขาดเจตนา
ถือว่ากฎหมายนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องรู้จะต้องศึกษา
ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
ค่ะท่านคะเอาอย่างนี้คือที่ท่านที่ท่านรองอธิบายเนี่ย
คือมันต้องขึ้นอยู่กับการสอบแต่ละท่านที่ต้องเรียกมาทุกท่านก่อนเนี่ยนะคะ
เรียนถามในเบื้องต้นอันนั้นคือเรื่องของการโฆษณา
แต่ทีนี้มีไหมคะในการตรวจสอบความเชื่อมโยงโครงข่าย
ที่ร่วมหุ้นด้วย เอาเงินไปร่วมด้วย
มีหุ้นลบดิฉันไม่รู้ว่าธุรกิจเขามีแบบไหนบ้าง

ที่ตำรวจมีข้อมูลในมือแล้วนะคะ
ครับขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ

ท่านจะเริ่มเรียกนักแสดงแต่ละท่านเนี่ย

ก็จะเริ่มมาลืนนี้ก็จะเริ่มเรียกแล้วครับ
เพราะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็นำสื่อต่างที่โฆษณาที่แสดง
หรือที่มีส่วนร่วมเนี่ยมาทำการวิเคราะห์
วิเคราะห์เสร็จแล้วก็จะได้ออกหมายเรียก
มาเพื่อดำเนินการสอบสวนรวบรวมรายละเอียดต่อไปครับ
เข้าใจค่ะเดี๋ยวตามกันต่อค่ะท่านรองค่ะ

พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชม
เอาคนในคุยกันบ้างค่ะที่เห็นเขาโฆษณาให้
เรารู้อะไรมากกว่านั้นไหมตอนที่เราไปรับสินค้า
ตอนที่ไลฟ์กันในเฟซบุ๊กตอนที่คุยกันในกลุ่มไลน์
มีรู้อะไรมากกว่านั้นไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าถามคนที่เป็นเขาเรียกอะไร
ลูกทีมใช่ไหมถ้าเป็นลูกทีมก็จะดูไลฟ์ผ่าน Facebook กันอยู่เรื่อย
กระตุ้นใช่ไหมกระตุ้นว่านี่ทำสำเร็จมา

มีกระเป๋าแบบนี้มีของแบบนี้

เขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คเพื่ออะไรเวลาให้ดูทรัพย์สินอะ
กอนตี้เวลาดูเขาเขาต้องการสื่ออะไรคิดว่าเขาต้องการสื่ออะไร
สื่อว่าขายแบรนด์เขาแล้วจะรวยจะมีเงินมาซื้ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ เออ
แล้วคนคนส่วนใหญ่เชื่อไหมว่านั่นของของเขาทั้งหมด

เขาก็โอ้อวดทุกวันนะคะ จนขนาดหนูยังเชื่อเลย แน่ เออเออ
แน่นอนว่าถ้าเกิดคนมาเห็นบ่อยๆ คนก็อยากจะลงทุนกับเขาอะค่ะ อืม
แต่เงินเขาสะพัดแน่ เขามีเงินจริงแน่อะ

ส่วนใหญ่เขาบอกไหมคะว่าอะภาพนี้เป็นภาพที่มันก็แหมเนาะ
อยากจะเอามาคืนใช่ไหมเงินถ้ามีขนาดนี้
คือเขามักจะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินหรือเขามีเงินสดเก็บไว้เป็นส่วนใหญ่
เราให้ข้อมูลตำรวจไปแล้วหรือยังคะ

ตำรวจถามไหมโดยเฉพาะการตามทรัพย์สินมาให้พวกคุณคืน
ส่วนใหญ่เขาเป็นทรัพย์สินแล้วหมายถึงว่าเป็นสิ่งของแล้ว
ที่ดินบ้านรถ สิ่งของหรือว่ามันเป็นเงินสดซะส่วนใหญ่ติ๊ก
ส่วนมากที่หนูเห็นนะคะเห็นจากไลฟ์สดของเขาเลย
เพราะว่าตัวหนูไม่เคยไปบ้านเขาหรือว่าเคยไปคุกคีกับเขา
ถ้าเห็นจากไลฟ์สดก็จะเป็นที่เขาไลฟ์เงินสดไลฟ์กระเป๋า
แล้วก็จะเป็นถ่ายรูปรถหรูโชว์ที่เห็นส่วนมากนะคะ
เราเคยไปเจอตัวจริงเขากันบ้างไหมคะ

ก็เมื่อก่อนตอนอยู่กับแม่ทีมเก่าก็คือ
ถัดไปแค่ไม่กี่สิบหลังก็จะไปหากันบ่อย

แทบทั้งแถบคือแม่ทีมซื้อออฟฟิศที่นั่นเลย

ไม่ใช่ใกล้บ้านหนูค่ะ แต่ว่าเป็นออฟฟิศที่แม่ทีมเขาสร้างไว้ไว้ เวลาประชุม อ๋อ เรา
ไปหาแม่ทีมเราเราก็ได้ไปศูนย์กลาง เห็นของไหมคะ ใช่ค่ะ
เคยเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็เงินหลักเป็นสิบล้าน
เงินสดอะนะ เอามาทำอะไรเขาไว้เขาเอา วางไว้ ตรงไหนคะ ค่ะ เขา เขาไว้ในบ้านเขาเลยค่ะ
แต่ว่าเงินสดเขาจะมีแม่ทีมเวลาจ่ายเงินค่าของเขาก็จะเอาเงินมาให้
แล้วเขาก็จะเอาเงินนะไปเก็บไว้ชั้นสุดท้ายชั้นสี่ที่บ้านเขา

ทำไมต้องต้องทำไมต้องมีเงินสดเยอะขนาดนั้นด้วย เขาพูดอะไรให้ฟังไหม

เขาบอกไหมเขามีกี่บัญชี มีบ้านอยู่ต่างประเทศ ซื้อที่ดินตรงนั้นคุยไหมคะคุยให้ฟัง
ไม่เคยบอกค่ะแต่ว่าอาจจะมีแม่ทีมมาบอกว่าเขามีเงินเยอะเป็นหมื่นล้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

เชื่อเขาเหรอเออเอาเชื่อไหมสมมุติเขาพูดใช่ไหม แม่แม่ทีมเคย

แล้วเราเชื่อไหมคนที่ขายของเขาเชื่อไหมกอนตี้เชื่อไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะมีถึงหมื่นล้านไหมแต่ว่าหลักร้อยล้านก็น่าจะมีแหละค่ะ

เพราะเขาก็อวดเยอะอยู่นะ
ถ้ารวมรถ กระเป๋า เงินถ้าดับพันอัพพันล้านหนูว่าถึง กระเป๋าอ่า อ่า อ่าซึ่งตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ตัวติ๊กเองเนี่ยไม่ได้สนใจตัวคนแล้ว

ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกเราไหมคะว่าตำรวจยึดอายัดรวมได้ตรงไหนยังไงแล้วบ้างคะ
ยังยึดไม่หมดครับก็ตามยึดกันอยู่แต่ที่เห็นก็คือมีเงินสดสิบเก้าล้านกับรถหรู
แต่ถ้าฟังจากที่เขาเล่ามาเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไอ้ตรงนี้เลยว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่น่ามีปัญหาไหมทนายเอกคือถ้าสมมุติมีคนรู้คนเห็นเขาพูดออกมาขนาดนี้
แล้วสมมุตินะคะใช้ กฎหมายฟอกเงินด้วยไม่น่ายากแล้วนะครับ ครับ
ก็ไม่น่ายากครับแต่ก็อยากเห็นของว่าของมันอยู่ไหน
คือตัวเขาเนี่ยยังไงก็ โดนโดนเฝ้าระวังแน่นะ ไม่ได้ออกต่างประเทศครับ

คนไม่กลัวครับอยากรู้ว่าของอยู่ไหน
มี คนดัง เขาแค่รับงานโฆษณา
หรือมีใครมาหุ้นด้วยไหมเอาชื่ออยู่ในบริษัท

ไม่มีค่ะ มารีวิว มีแต่ให้มารีวิวโฆษณา ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีสลับเปลี่ยนดาราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม
แล้วในในส่วนของคนที่ขายรู้ไหมว่าดาราคนไหนได้ครั้งหนึ่งเท่าไหร่
ไม่ต้องบอกก็ได้นะแต่หมายถึงเขามีบอกกันไหมเรารู้ไหม

ไม่ค่ะเขาไม่เคยบอกจุดนี้
แล้วพอมันมีประเด็นเรื่องของนักแสดงดาราเนี่ยค่ะ คือ คุยกันว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกที่เกิดเรื่องเลยทางคุณวรรณภาเนี่ยเขาประกาศลงหน้าเฟซว่า
ให้ลบรูปดารา เพราะว่าดาราไม่เกี่ยวข้องออกให้หมด
อันนี้เขาประกาศเองเลยที่หน้าเฟซ แล้วทีนี้แม่ทีมก็จะมาบอกพวกหนูเนาะ
ในกลุ่มไลน์ของเราว่าให้เราลบรูปลบคลิปของดาราออก
เพราะว่าเขามีเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนี้หนูก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าสินค้าไม่ถูกอย่างนี้เหรอหรือยังไง?
คือตอนนั้นหนูก็ยังไม่ทราบเขาให้ลบก็คือลบตามเขา
ใช่ค่ะตอนที่เกิดเรื่องใหม่
แล้วพอมันมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมานี่คุยกันไหมคะ
ว่ามันจะมีผลต่อคดีมากน้อยแค่ไหน
เพราะมันมีประเด็นด้วยนะที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหม

ก็ไม่ได้หลอกลวงก็คนก็ซื้อไปใช้เอง
ก็จะรู้เองว่าดีหรือไม่ใช่ไหม

คือผู้เสียหายส่วนมากเนี่ยเป็นตัวแทนที่รับสินค้ามาจากบริษัทเขา รับออก อืม
มาจากแม่ทีมที่ต่อมาจากเขาเป็นทอดทอดทอดทอด อืม
แล้วคือของมันผิดแล้วมันผิดมานานแล้ว
เหมือนที่ทางข่าวออกทุกสื่อ

ถ้าของมันเพิ่งผิดหรือบริษัทเขาหรือสินค้าเขาขาดการต่อใบนู่นนี่นั่น

เราเราผิดไหมที่เราไปขายคนอื่นต่อเราก็ผิด

มันก็ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวเขา
คือเขาทำยังไงมันก็เป็นผลลงมาอย่างนั้นเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
คือเอาเท่าที่ดูจากการให้สัมภาษณ์

คือต่างฝ่ายต่างมองว่าพอมีคนเคยรีวิวแล้ว
เช่นเดียวกันกับคนที่เข้ามาขายหรือแม้กระทั่งซื้อใช้เอง
เห็นมีคนรีวิวแล้ว

คือต่างคนต่างมั่นใจซึ่งกันและกันมันเป็นมันเป็น รูปทรง ใช่ไหม นั่นนั่นแหละครับ มันทำให้คนอื่นๆเขาอยากมารีวิวด้วยเพราะว่าเห็นดาราดังๆก็รีวิวคนอื่นๆก็เลยมาต่อแถวกัน ใช่ค่ะ มันเลยกลาย
ใจเลยเพราะทุกคนก็คิดว่าอ้าวก็นั่นไงคนนั้น ก็แสดงว่าระบบเมืองไทยไม่ได้มีความรับผิดชอบในสินค้าไงครับ
ทั้งเอาสินค้าสวมออยมารีวิวกันโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลย
ไม่เกรงกลัวว่าผู้บริโภคจะเอาไปใช้แล้วเป็นหรือตายยังไง

จริงเรื่องนี้มันถูกเปิดจากประเด็นอะไร
ทำไมถึงอยู่ดีก็มาทลายบริษัทนี้ได้
มันเกิดจากใครไปตรวจสอบมันเกิดจากอะไร
จำได้ไหมต้นทางเลยอะ

ที่ว่าบอกว่าทีแรกเขาบอกว่าเลขไม่ตรงอะไรอย่างนี้เนอ
ช่วงนั้นเราก็ตามมาเรื่อยน่าจะเป็นเพจ
เพราะเพจดอกจิกเนี่ยก็กัดไม่ปล่อยตั้งแต่แรกใช่ไหม
แล้วดอกจิกก็โดนถล่มจากบริษัทตั้งแต่แรกด้วยใช่ไหม

ตัวแทนทุกคนก็คงคิดเหมือนกันว่า

ซึ่งตอนแรกหนูก็ติดตามเรื่อยแต่ก็ไม่ได้เชื่อเพจดอกจิกสักเท่าไหร่

จนถึงตอนนี้ยิ้มได้แล้วไม่เหมือนหน้าตอนที่มาคราวที่แล้วเลยนะติ๊ก

มีความหวังค่ะว่าได้เงินคืน
ว่าได้เงินคืนอยู่แล้วถ้าเกิดเขาโดนจับขนาดนี้
แต่ตอนนี้ก็คืออยากรู้ว่าของมันอยู่ที่ไหน

ตกลงตอนนี้ทุกคนมีความหวังมากขึ้นแล้ว
ถ้าเทียบกับแค่สองสามครั้งที่เรามาก่อนนะ
ใช่ครับตั้งแต่เห็นท่านวิราชัยลงไปทลาย
แล้วก็จับยึดสินค้า ออกหมายจับใจชื้น
ผู้ต้องหา แปด คน เอาตัวมากองปราบเอามาสอบเครียดกัน อา อา

เพราะว่าบริษัทนี้ต้องมีต้องเป็นพันล้าน
ถ้าท่านไม่ลงมาทำใครจะกล้ามาแตะ
ถ้าย้อนกลับไปนี่ประมาณห้าหกปีได้ไหมคะ
ที่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ค่อยดังมาเรื่อย

แต่คนใช้จะบอกว่ากูจะไม่ใช้อีกแล้ว
ก็สินค้ามันไม่ดีใช้แล้วก็ไม่ขาวจริง

คือเวลาที่เราเห็น คนดังไป

เพราะรีวิวมันต้องหมายถึงคนที่ใช้แล้วมาบอกใช่ไหม

เพราะว่า บางส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กันจริง เออนั่นน่ะสิ
แต่ว่า มาถ่ายโฆษณา
คนใช้ฟังแล้วเชื่อไหม
เวลาเขาเอาไปไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวีดีโอนะ

ถ้าคนใช้อย่างตัวหนูเองที่

เขาก็ส่งภาพของดาราคนหนึ่งมาให้ดูว่า
อยากได้สินค้าตัวนี้ ส่งให้หน่อย อา

เขาคงไม่ส่งภาพนี้มาให้หนูดู

คือเขาเชื่อว่าใช้เหรอ?
หรือเขาดูออกว่ามันแค่รับเป็นงานโฆษณา

อย่างมันจะมีคลิปของดาราบางคน
ที่เขา มีพฤติกรรมใช้จริงทาจริงอะไรอย่างนี้

แล้วก็บางทีก็จะมีการให้ดาราเน็ตไอดอลมาไลฟ์สดเนาะ
ไลฟ์สดในเฟสของพวกแม่ทีมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ไหมที่ว่าในเฟซหน้าเฟซเงี้ยเนาะ อ๋อ เจอบ้างไหม เพราะถ้า เรานี่ท่าทางจะมีข้อมูลพอสมควรนะ ไม่เป็นไรไม่ ใช่ค่ะ เจอบ่อยไหมเจอบ่อยไหม เจอบ่อย

คลายหมดแล้ว ตัวได้ครบใช่ไหมคะตัวหลักได้ครบหมดตอนนี้ขอแค่ทรัพย์สินยังอยู่แล้วก็ขายมาแล้วก็เอาเงินมาคืนลูกทีม ทุกทีมเท่านั้นเอง ใช่
นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยคือติ๊กเป็นคนเอามา ติ๊กเอามาตั้งแต่ครั้งแรก คือจะเอามาบอกว่า ถ้าเห็นที่ไหน อย่าซื้อ อีกเด็ดขาดอย่าอย่า ซื้ออย่าซื้อ เออ เออ หมดเวลาค่ะ ขอสุดท้ายค่ะทนาย รณรงค์คดีนี้ไม่มีอะไรครับ

ผมเองก็ยังติดใจนะว่าคนที่เหนือกว่าวรรณภามีอีกหรือเปล่า

ยังไงก็ต้องรอคำตอบจากทางกองปราบปราม
จากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในคณะกรรมการชุดใหม่ที่ตั้งมา

ผมเชื่อว่ามีไม่งั้นไม่อยู่ได้มาถึงห้าปีขนาดนี้

เหรอเขาอ้างหลายหน่วยงานไหมคะ

มีเขาบอกเขามีข้าราชการคอยเคลียร์ให้เวลามีปัญหา

แล้วก็มาจบตรงที่ทุกคนก็ถูกกฎหมายตรวจสอบ

แต่ที่แน่ตอนนี้ทุกสินค้าของเขาคือผิดทั้งหมดนะคะ
ผิดทั้งหมดขายไม่ได้แล้วด้วยนะคะ
แล้วใช้เนี่ยก็เคยมีตัวอย่างแล้วว่ามีอันตรายอยู่
ในขณะที่คนดังต่างท่านก็จะเริ่มเรียกหลังจากนี้ถัดไป
ผิดไม่ผิดไม่ทราบรอข่าวแล้วก็รอตำรวจเป็นคนสรุปค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการฝากยินดีกับเพื่อนด้วย
แล้วก็รอเงินกันอีกขยักหนึ่งเนอะว่าจะได้คืนแค่ไหน
ขอบคุณนะคะเอก ขอบคุณค่ะ ครับ
ค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาทุ่มสิบนาทีนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ